ค่ะคุณผู้ชมมันมีเรื่องดราม่าออกมานะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเก่าเขาบอกว่า
มันมีคนที่จะประสงค์ออกหน้าแต่ไม่ประสงค์ออกเงิน

ถังออกซิเจนนะคะใช้หมดแล้วก็ต้องเอากลับมาใช่ไหมคะ

ไปเจอว่าข้างถังเนี่ยติดสติ๊กเกอร์ของสสผู้หญิงคนหนึ่ง
ทั้งที่ว่าถังออกซิเจนถังนี้เป็นของมูลนิธิกระจกเงา

เขาใช้คำว่านี่พวกคุณไม่คิดจะลงทุนอะไรกันเลยหรอครับ
ซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่สมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยนะคะ
นี่แหละโพสต์ภาพถังออกซิเจนเห็นไหมสองถังชัดเลยอะมันเป็นถังของมูลนิธิกระจกเงานะคะ
คุณผู้ชมพอมันเป็นประเด็นแบบนี้แล้วก็ไปตรวจสอบพยายามดูนะว่าเป็นสติ๊กเกอร์ของใคร
ปรากฏว่าเราไปดูนะคะเป็นสติ๊กเกอร์หน้านะ ของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสของพรรคเพื่อไทย
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าตัวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีสติ๊กเนอร์เนี่ยเห็นไหม

ใช่มีสติ๊กเกอร์หน้าคุณและพักของคุณมาติดแบบนี้เราไปถามค่ะ
สอบถามไปที่เจ้าตัวเลยนะคะได้รับคำตอบบอกว่า
ที่ผ่านมาทีมอาสาของเธอเองก็มีการนำถังออกซิเจนไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดโควิด
อาจจะเป็นไปได้ว่าถังออกซิเจนไปเกิดการปะปนกันขึ้น
ก็เลยทำให้ทีมอาสาของเธอเนี่ยแปะสติ๊กเกอร์ผิดนะคะ
แต่เธอขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จากว่าตอนนี้ติดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีรายบุคคล
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวรอรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะ

ใช่ค่ะก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเอาไปแปะนะ